คุณผู้ชมคะเวลาที่เราไปเที่ยวเนี่ยนะคะเราก็มักจะซื้อของฝากติดไม้ติดมือ
ไปฝากเพื่อนร่วมงานไปฝากครอบครัว
ทีนี้ค่ะจุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
ก็ได้เปิดร้านของฝากสามตำบลที่อำเภอแก่งคอย

ซึ่งการเปิดร้านแบบนี้เป็นการช่วยผลักดัน
ให้คนในชุมชนมีอาชีพเป็นการสร้างรายได้อีกด้วยนะคะ
นายธราพงศ์วิทิตสารรองอธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
ได้เปิดร้านของฝากสามตำบลค่ะ
ซึ่งจัดเป็นแหล่งจำหน่ายผลิตภัณฑ์แปรรูปจากชาวบ้านสามตำบล
ได้แก่ตำบลห้วยแห้งตำบลชำผักแพว
ตำบลตานเดี่ยวของอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะคะ
โดยมีหน่วยวิจัยออกแบบบรรจุภัณฑ์ศูนย์นวัตกรรมอาหาร
ผลิตภัณฑ์สุขภาพเกษตรครบวงจร
ภาควิชาเทคโนโลยีทางภาพและพิมพ์
คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยช่วยสนับสนุนค่ะ
รวมถึงพัฒนาออกแบบบรรจุภัณฑ์
เพื่อสร้างมูลค่าสินค้าชุมชน
ล่าสุดได้ออกแบบบรรจุ
เป็นถุงบรรจุข้าวแบบศูนยากาศ
ให้แก่สามตำบลแตกต่างกันทั้งสามพื้นที่
แล้วก็ช่วยคัดเลือกเป็นพวกผืดผักผลไม้ที่ปลอดสารพิษ
อาหารสินค้าแปรรูปเพื่อให้ชุมชนผลิตเอง
มีรสชาติอร่อยด้วยภูมิปัญญาท้องถิ่น
แล้วก็สร้างความสุขอย่างยั่งยืนให้กับชุมชนด้วยนะคะ